คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อนะคะเรื่องที่เหตุการณ์ของนางสาวแอ๋ว
จะใช้คำว่าเคยคบหาก็ว่าได้
เพราะจริงแล้วเธอเองก็มีแฟนเหมือนกัน
แต่เป็นแฟนสาวหล่อตัวผู้ตายนะคะนางสาวแอ๋ว

ผู้ต้องหาเนี่ยนำตัวศพของนางสาวแอ๋วขึ้นที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่มาทิ้งที่บริเวณนี้
ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยคือจับตัวผู้ต้องหาได้ละคนก่อเหตุ
แล้วไอ้ที่น่ากลัวมากๆเลยแล้วน่าตระหนกตกใจคือเขาบอกว่าเขาทำไปเพราะความรักทั้งนั้น
ที่สำคัญหลังรู้ว่านางสาวแอ๋วตายยังนอนกอดศพด้วยนะคะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และแน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญและเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปมัดตัวผู้ต้องหา
เช้ามืดวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนของสภระเบาะไผ่ค่ะปราจีนบุรี
นี่เลยค่ะ ไปจับได้พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์สีส้มเหลืองไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
และเรื่องของการลอบฝังซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพอีกด้วยนะคะ
นำตัวค่ะนายบอยมาสอบสวนที่สภ.ระบอไผ่นะคะ
เจ้าตัวเนี่ยให้การภาคเศษนะแต่แน่นอนแหละ
หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ก็ต้องจำนวนต่อหลักฐานโดยดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ
ลงพื้นที่ไปดูหน่อยตอนที่ไปควบคุมตัวในบอยไปทำแผน
มีการนำตัวในบอยไปทำแผนในสองจุดด้วยกันนะคะ
ตรงห้องพักของตัวเขาเอง
และอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่พบศพของนางสาวแอ๋วนั่นเองค่ะ
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหคนที่ไปรอดู
ก็มันก็หวิดจะมีเรื่องของการรุมประชาธรรมกันเข้าไปอีก
สาเหตุมูลเหตุจูงใจเจ้าตัวบอกแบบนี้บอกว่า
ภาพที่เราจำลองผู้ชมดู เขาบอกว่าเขาอยากให้นางสาวแอ๋วเนี่ย
ย้ายมาอยู่กินกับเขาเป็นเรื่องเป็นราว
ถึงขั้นยอมกราบเท้านางสาวแอ๋วด้วยแต่กลายเป็นว่าผู้ตายมาขอบอกเลิกกับเขาค่ะ
แล้วนี่แหละค่ะคือจริงเหมือนเขาเองก็รู้นะ
ว่านางสาวแอ๋วคบหามีแฟนคนหนึ่งที่เป็นสาวหล่อคบกันมาเป็นสิบปี

สุดท้ายเขาบอกว่านางสาวบอยเขากราบเท้าอยากให้มาอยู่กินด้วยเขาก็ยอมทำตาม
ตอนที่มีปากเสียงกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาลงมือบีบคอนางสาวแอ๋วผู้ตายนะคะ
ตอนนั้นพอรู้ตัวว่าคนที่เขารักตายแล้วยังนอนกอดศพอยู่ทั้งคืน
จนกระทั่งนำศพห่อร่างด้วยผ้านวม
เสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่บ่อขยะแล้วหลบหนีไปบ้านญาติที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าตัวบอกแบบนี้ที่ทำไปเสียใจพยายามฆ่าตัวตายตามด้วยนะคะคุณคิง ครับ
ใช้เศษแก้วกรีดข้อมือตัวเองเป็นรอยยาวที่ข้างซ้ายประมาณสักสิบเซนติเมตร
แต่ไม่ได้ตายนะคะ ทำเขาทำไมพี่ ผมเสียใจพี่ อยากขอโทษเขาไหม ผมเสียใจพี่ เสียใจเนาะ อยากจะขอโทษอยากจะอะไรเขาไหม ไหมคะ อยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับฝากอะไรถึงเขาไหมหรือฝากถึงครอบครัวไหม ขอโทษที่สิ ขอโทษกับสิ่งสิ่งที่ผมทำลงไป
ผู้สื่อข่าวพยายามถามนะคะทำไปทำไม เพราะเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะเขารักเขาหึงหวง
แต่มันใช่ความรักหรือเปล่านะในสิ่งที่ทำไปฆ่าเขาตายขนาดนี้
อย่างที่ขวัญเล่าตอนต้นว่าไปทำแผนสองจุดใช่ไหม
การทำแผนต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคุณคิง

มีทั้งครอบครัวมีญาติคนตายและนี่เป็นหนึ่งคนที่ร้องไห้เสียใจมากที่สุด
แฟนของเขาค่ะสาวหล่อที่ขวัญบอกนั่นแหละ
นางสาวปิยวัลค่ะ กลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮออกมา
แล้วตะโกนใส่ตัวผู้ต้องหาว่ามึงทำได้ไงวะกูรักของกู
พี่เข้าใจ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเข้าใจ โกนดังเลยร้อง
ตรงจุดนี้เขาเหมือนมีอาการสะอื้นออกมาคุณผู้ชมค่ะ

ญาติฝั่งผู้ตายมาดูการทำแผนแน่นอนว่าเกิดความไม่พอใจ

เพราะไม่ใช่แค่ญาติครอบครัวผู้ตายเท่านั้น

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมาดูการทำแผน

แล้วญาติเนี่ยบอกรับไม่ได้เลยจริงนะ
ไม่เชื่อจริงว่านี่คือทำเพราะรักค่ะ
ลองฟังเสียงญาติหน่อย ถ้าถ้าถ้าถ้าถ้าไม่เก่ง ผมจะถีบมันตกสระแล้ว ถ้าถ้าถ้าถ้าถ้าไม่เก่งเพราะพวกที่เป็นเจ้าที่ตำรวจนะนะ ผมถีบมันตกไป อืมคือเราเห็นเขา อืม
อีกศพแล้ว เขาไม่ตั้งใจยังไงฆ่าคนไม่ตั้งใจฆ่ามันจะตายได้ไงอะ ไม่เคยเห็นไม่รู้จัก มันไม่ส อืมเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ อืมก่อนหน้านี้เราเคยเห็นเขาไหม อืม
ควรไงที่จะมาทำกับผู้หญิงอย่างนี้ อืมเนี่ยความคับแค้นใจของญาตินะคะขณะที่ทางด้านของแฟนของผู้ตายค่ะหรือว่าสาวหล่อ ครับ
นางสาวปิยวัลนะคะบอกแบบนี้ว่า
รถคันสีส้มเหลืองเนี่ยที่ตัวในบอยใช้
ไม่น่าเชื่อนะคุณคิงข้อมูลมาแบบนี้เขาบอกว่า
ตัวเขานี่แหละเป็นคนซื้อมือสองให้กับนางสาวแอ๋วด้วยซ้ำ

ใช่แล้วมีการโอนลอยกันไว้ประมาณสักเจ็ดเดือนแล้ว
ส่วนรถอีกคันนึงคันสีเขียวค่ะซึ่งจะเป็นคันที่ตัวนางสาวแอ๋วเนี่ยใช้ขี่
คันนั้นเขาบอกเขาก็ซื้อให้เหมือนกัน
เรื่องที่เกิดขึ้นตัวเองยอมรับไม่ได้จริง
แล้วเขาบอกเขาอยู่กับแฟนสาวคนนี้มานางสาวแอ๋วเขารักมากจริงๆ
เขายอมให้ทุกอย่าง พี่ชายของฝั่งผู้เสียชีวิตว่ายังไงบ้าง
ที่ให้ข้อมูลคล้ายกันนะสอดคล้องกัน
พี่ชายของนางสาวแอ๋วบอกแบบนี้ว่าแอ๋วเนี่ยคบกับนางสาวปิยวันเนี่ย
สาวหล่อคนนี้มาถึงสิบสองปีเต็ม
แอ๋วบอกกับผมเสมอว่าไม่เลิกนะและจะไม่เลิกด้วยกับปิยวันเนี่ยเพราะว่ารักมาก
ทีนี้พี่ชายก็เลยเชื่อแบบนี้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นไปได้ว่าน้องสาวเนี่ยคงอยากจะจบความสัมพันธ์กับนายบอย
ยืนยันเลยค่ะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีนายบอยให้ถึงที่สุด
อย่าให้มีการลดโทษไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก
ส่วนตัวไม่ต้องการให้นายบอยไปขอขมาศพเพราะรับไม่ได้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ตายที่วัดเนินผาสุกกันหน่อย
แน่นอนแหละว่าญาติก็ยังอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ
ที่สูญเสียคนเป็นที่รักไปนะคะโดยเฉพาะคนเป็นแม่
นางวันดีค่ะ บอกแบบนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ย
ญาติเนี่ยอยากให้ตำรวจพาผู้ต้องหามาขอขมาศพลูกสาว
แต่ไม่อยากให้มานะแม่ไม่อยากเห็นหน้า
แม่โกรธแค้นที่มาทำกับลูกแม่แบบนี้และอยากให้ประหารชีวิตค่ะ
ไม่จริงเลยคุณหนูไม่จริง
ถ้าหากว่า รักอยู่
ไม่เจตนาจะทำ แล้วคนมันจะตายได้ยังไง
ไม่ให้อภัยเลย อโหสิกรรมไหม ไม่
ไม่ให้อโหสิกรรมกัน
ต่างคนต่างไปเถอะ ยายก็จะเอาเขาปากคุก
ให้คุณตำรวจดำเนินคุกไปเลย
นั่นแหละ ดีไม่ดียายก็ให้ติดชั่วชีวิต

ไม่สงสารกันไม่ทารุณกัน
คนเหมือนกันทำกันทำไมลูกผู้หญิง
ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหมือนกัน
นี่ค่ะคือเสียงของคนเป็นแม่
ที่แม่บอกว่ารับไม่ได้จริงและไม่ขออโหสิกรรม

เรื่องคดีตำรวจมีการตรวจปัสสาวะในบอยนะคะ

เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าติดยาบ้าแล้วก็เพิ่งจะเสพไปด้วย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวและเดี๋ยวจะส่งฝากขังต่อไปค่ะ
หลายคนบอกเป็นคดีสะเทือนขวัญมากนะครับ
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก่อเหตุ
อุกอาจและรุนแรงโหดเยี่ยมแบบนี้ ค่ะ